จากภาพที่เห็นนะคะในช่วงเวลาที่ผ่านมาการที่ทหารเข้าช่วยเหลือชาวนาไม่ว่าจะเป็นการไปช่วยเก็บเกี่ยว ข้าวนะคะการจัดหาสถานที่ขายข้าวยังคงช่วยกันต่อเนื่องค่ะ อืม
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้ตรวจเยี่ยมกองทัพอากาศนะคะโดยกำชับให้ช่วยเหลือประชาชนตามนโยบายของรัฐบาล
นอกจากนี้นะคะผู้บัญชาการทหารอากาศค่ะก็ได้เปิดเผยว่าพร้อมที่จะจัดซื้อข้าวจากชาวนาโดยตรง
เพื่อนำมาจำหน่ายให้กับกำลังพลค่ะ
พลเอกสุรศักดิ์สุวรรณอัตผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้เดินทางตรวจเยี่ยมกองทัพอากาศ ในโอกาสที่เข้ารับตำแหน่งใหม่นะคะ โดยมีพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างผู้
ชาการทหารอากาศพร้อมนายทหารระดับสูงให้การต้อนรับ ก่อนที่จะร่วมประชุมกับหน่วยที่ขึ้นตรงต่อกองทัพอากาศค่ะ
โดยพลอากาศเอกจอมเปิดเผยว่าผู้บัญชาการทหารสูงสุด
เน้นย้ำการช่วยเหลือประชาชนและให้ปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาล
รวมถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอย่างเคร่งครัดนะคะ
ซึ่งกองทัพอากาศเองพร้อมปฏิบัติทุกภารกิจอย่างเต็มที่
ส่วนอีกหนึ่งด้านช่วงนี้ก็คือการช่วยเหลือชาวนา
ซึ่งประสบปัญหาราคาข้าวที่ตกต่ำ
พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างระบุนะคะว่ากองทัพอากาศพร้อมช่วยเหลือชาวนา
โดยจะมีการจัดซื้อข้าวสารจากกลุ่มสหกรณ์การเกษตรหรือว่าชาวนาโดยตรง
แล้วก็นำมาจำหน่ายให้กับกำลังพล
และจะดูว่าในส่วนของโรงศรีจะมีมาตรการช่วยเหลือชาวนาอย่างไรบ้างนะคะ
ซึ่งกองทัพอากาศมีกำลังพลไม่มาก
แต่ว่าในส่วนของกองบินต่างทั่วประเทศค่ะ
ก็พร้อมช่วยเหลือประชาชนตลอดเวลาเช่นหากมีการร้องขอ
ให้ทหารนั้นออกไปช่วยเกี่ยวข้าวก็ยินดีไปทันทีนะคะ
ซึ่งต้องเร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตก่อนที่ข้าวนั้นจะเน่าเสีย
ส่วนตัวเชื่อว่าหากทุกเหล่าทัพและทุกฝ่ายพร้อมใจกันช่วยเหลือชาวนาก็จะทำให้ราคาข้าวนั้นขยับขึ้นอย่างแน่นอน